สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษราเมฆขลาล่อแก้วมาแล้วค่ะ
วันนี้เห็นทะเลสวยแบบนี้อยากไปเที่ยวเหมือนกันนะ
แต่ไม่น่าจะไปได้อะค่ะเพราะว่าวันนี้ภาคใต้ฝนเยอะจริง
และดิฉันวันนี้ขอทำหน้าที่พยากรอากาศเพราะเป็นวันอุตุนิยมวิทยาโลกนะคะ
ก็เลยอยากจะมาบอกว่าสภาพอากาศแต่ละพื้นที่เป็นยังไง
แต่ย้ำก่อนว่าภาคใต้ยังก่อนนะจ๊ะอย่าเพิ่งไปนะคะ
วันนี้ค่ะหลายพื้นที่เลยฝนยังคงเยอะเหมือนเดิม
ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
เพราะอะไรเพราะนี่เจ้าพายุไซโครนอัศนี
แม้ว่าเขาจะขึ้นฝั่งที่เมียนมาไปแล้วแต่จังหวะที่เขาสลายตัวค่ะ
ฝนมันย้อนออกไปพื้นที่รัศมีโดยรอบเขา
เดี๋ยวมันกินเข้ามาที่ประเทศไทยด้วยทำให้ประเทศไทยเกิดฝนค่ะ
ตกสู้ตกซ่าฟูแรงค่ะและช่วงเวลานี้
มีความเป็นไปได้จะเกิดฝนตรงไหนบ้างนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะ
ช่วงเวลานี้เลยนะคะ ตอนกลางของประเทศ
ตรงนั้นคือจังหวัดนครสวรรค์พิษนุโลกพิจิตรแถบนั้นน่ะนะคะ
น่าจะมีฝนนะรวมถึงภาคเหนือด้วยแล้วก็มีภาคตะวันออกเล็กน้อย
นี่คือช่วงเวลานี้แต่หลังจากนั้นฝนจะตกหลายพื้นที่ค่ะ
เอานับตั้งแต่หลังหกโมงเช้าเป็นต้นไป
กระจายบางพื้นที่นะแต่ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่

มาเลยค่ะบ่ายสองเริ่มแล้วกระจายทุกพื้นที่เนี่ยเห็นไหม
เต็มทุกพื้นที่เลยและหนักที่สุดคือ
ช่วงเวลาคนกลับบ้านสี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม
โอ้โหฝนตกเทลงมาเทลงมาเลย
และโดยเฉพาะภาคอีสานจะเห็นว่าภาคอีสาน
ตั้งแต่ค่ำจนถึงดึกเลยฝนไม่ละเว้นเลยค่ะ
ตกทั้งวันทั้งคืนและนี่ภาคใต้
ไม่ต่างกับภาคอีสานเลยตกเยอะเหมือนกัน
ฝนตกเยอะแบบนี้คลื่นก็สูงตามไปด้วยค่ะ
เน้นที่แถวทะเลอันดามันเห็นไหมคะ
กระบีพังงาก่อนแล้วกันนะ

แล้วก็ภูเก็ตพังงาแถวนี้ค่ะ

และจุดไหนที่มีฝนคลื่นจะสูงประมาณสองเมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
ฝนก็มาเรือก็ออกไม่ได้เที่ยวเกาะแก่ง

แต่แปลกนะประเทศไทยบางพื้นที่

มีความเป็นได้เป็นไปได้ว่าจะเกิดภัยแรงอีกด้วย

จุดนี้คือเขื่อนวังพรมวังร่มเกล้า

ทำไมน้ำมันน้อยขนาดเนี้ยและตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกประตูเขื่อนปิดนะ
ปล่อยน้ำไม่ได้นะเพราะไม่มีน้ำให้ปล่อย
ชาวบ้านเขากะไว้ว่าจะทำนาปรังค่ะบอกว่าทำไม่ได้
สิ่งที่ทำได้คือออกมาหาปลาหน้าเขื่อนค่ะ น้ำเนี่ยมันถึงขั้นลงไปเดินได้
ชาวบ้านก็เลยไม่รู้จะทำยังไงออกมาหาปลาเอาได้ปลาเล็กปลาน้อย
ไปทำกับข้าวก็ยังดี คุณผู้ชมเมื่อสักครู่บอกว่า
ทะเลฝั่งอันดามันไม่น่าเที่ยวงั้นไปทะเลฝั่งอ่าวไทย
ฝั่งอ่าวไทยพอไปได้ค่ะเพราะถ้าคุณไปเกาะเต่า
คุณจะไปเจอพี่จุด พี่จุดนี่เป็นชื่อเขา
แล้วชื่อเขามาจากไหนเห็นตัวเขาไม่เป็นจุดจุด
นี่แหละค่ะเป็นชื่อของเจ้าฉลามวานแห่งเกาะเต่า
ตัวเขาเป็นจุดเต็มไปหมดเลยและตอนนี้เขาคือดาวแห่งเกาะเต่า
ใครที่ลงไปดำน้ำนะและช่วงนี้ไปเจอเขา
เขาบอกว่าโชคดีที่สุดเลยใครดำน้ำแล้วเจอพี่จุด
เข้าไปใกล้ใกล้เขาก็ไม่กลัวเราด้วยนะคะเอาลองไปดูแล้วกัน
แต่ก็ต้องติดตามค่ะติดตามเรื่องของสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะ
เพราะว่า สัปดาห์นี้ใช่ไหมเป็นคิวของทะเลอันดามัน
เดี๋ยวสัปดาห์ต่อถัดไปเนี่ยอาจจะเป็นคิวของอ่าวไทยก็ได้ที่มีคลื่นสูง
เพราะยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้าเนี่ยลมหนาวจากประเทศจีนมาอีกแล้วค่ะ
แล้วมาเจอความชื้นในประเทศไทยโอ้โหเดี๋ยวดูกันอีกทีละกันว่าจะมีฝนหรือเปล่าเนี่ยฝั่งอ่าวไทย